ต่อกันเลยอันนี้ก็จะบอกว่าโหดแบบไม่ได้ตั้งใจก็คงจะไม่ได้
เพราะว่าไปขอคุณคุณยายเข้าห้องน้ำไง นะฮะผู้ชายคนนี้ปรากฏว่าเขาเคยมา อาบน้ำ ค่ะ อืม
เคยมาล้างตัวคือเขาเป็นคนทำถนนแล้วสนิทกับคุณยาย
นะครับคุณยายบอกคนนี้คนดีนะฮะไว้ใจให้เข้าห้องน้ำ
ปรากฏว่าสามีสามีของผู้หญิงในบ้านนี้ลูกคุณยายเนี่ย
ปรากฏว่ากลับมาเห็นผู้ชายอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ
เมียตัวเองทำกับข้าวอยู่ข้างห้องน้ำเป็นชู้กันแน่
ผูกเรื่องเสร็จสับเลย ผูกเรื่องเสร็จสับ
พวกเอามีดมาในข่าวบอกเอามีดฟันหน้าโพะตาถลนเลยนะ
นี่ตาถลนเลย แต่ คือเห็นแล้วเจ็บมากอะ สาหัสเลยอะ
แต่คนทำบอกว่าเขาไม่ได้ฟันหมอเนี่ยวิ่งชนรวดหนาม
ชนรั้วรวดหนามแต่ไม่รู้แหละ
เมียกับแม่ยายประกาศตัดขาดแล้วเอามาดูเรื่องนี้
นายสมัยอุไรรำอายุสามสิบแปดปีหรือนายโด่ง
คนนี้เป็นผู้ก่อเหตุนะครับเมื่อกี้เห็นหน้าแวบนึงไปแล้วนะฮะ
กลับมาที่บ้านแม่ของตัวเองมาเล่าบอกว่า
ตามที่แม่ยายกล่าวหาว่าเขาเอามีดไปฟันนายชิดชนก
ไม่เป็นความจริงนะวันเกิดเหตุเขากลับมาถึงบ้าน
เห็นในชินกรวงดินดำอายุสี่สิบสี่ปี
นอนแก้ผ้าอยู่ในห้องภรรยาเขาว่างั้น
จึงเกิดความแค้นเข้าไปเตะหนึ่งที
แล้วก็ไล่ลงจากบ้านจากนั้นก็ไปคว้ามีดมาจริง
แต่นายชินกรต่อสู้ก็เกิดการชกต่อยกัน
ก็บอกไปว่าถ้าไม่อยากตายนะให้วิ่งไปชนลวดหนามห้าครั้ง
ตอนนี้เนี่ยเขาบอกยังคิดถึงเมียเลย
พาผู้ใหญ่ไปขอขมาแม่ยาย

ขณะที่ยายสมพรปริณรำอายุแปดสิบสองปี
แม่ยาย รับไม่ได้เลย

ใช่ยังโกรธอยู่นี่ใส่หัวรับไม่ได้รับไม่ได้นี่นะฮะ
ที่นายโด่งมากล่าวหาว่าลูกสาวเธอมีชู้
ประกาศเลยว่าไม่ต้องมานะขอเข้ามานะ

แล้วพาทีมข่าวไปดูให้เห็นจ่ะ
ว่าไอ้ตรงบ้านเนี่ยรั้วรวดหนามสักเสาสักต้นฉันก็ไม่มี
มีรอยเลือดยังติดอยู่เลยที่ในโด่งเนี่ยนะฮะ
เอาไปฝากบ้านตำรวจในหมู่บ้านเอาไว้

เมียผมดึงผมไว้ครับว่าเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ผมก็พูดว่าพี่หิวข้าวพี่ไม่ได้กินข้าวแต่เช้า
พี่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำทำไมพี่เข้าห้องไม่ได้
ผมเปิดผ้าม่านไป เจอผู้ชายนอนแก้ผ้าครับ ผมก็เตะเลย
ความโกรธของผมเนาะเมียเป็นชู้อย่างนั้นน่ะ
ผมก็คว้ามีดเกล้งไล่เขาจะฟันเขา
แล้วเขาน่ะชนลวดน้ำห้ารอบ

ชนเองผมให้โอกาสเขาหนี

เลยตายตายเป็นตาย มาเป็นลูก
ก็ดูก่อนฟังก่อนเรื่องมันเป็นยังไงไงเอาเอาแต่อารมณ์เลยอะ
ทางด้านลูกสาวของยายตัวนี้ว่าไงบ้างเกี่ยวกับ
เขาก็บอก ทำเรื่องไปตามหน้าที่เขาว่างั้น เขาก็ไม่เอา

ความจริงคนละเรื่องเลยค่ะทั้งสองฝั่ง

เมื่อกี้ยายบอกไม่จริงใช่ไหมเนี่ยไม่จริง
แต่ไม่ได้นัทพงศ์บอกนะนี่นางสาวพรพิมลปริณรำ
อายุสี่สิบเก้าปีเป็นภรรยาของนายโด่ง
มาบอกว่าไม่จริงแล้วก็ไม่พอใจมากด้วยแล้วรับไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องมาขอคืนดีสอดคล้องกับแม่เลยสอดคล้องกับยายเลย
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีฐานพยายามฆ่าเพื่อให้หลาบให้จำ

โด่งไปพบพนักงานสอบสวนสพเมืองบุรีรำแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับก็ปฏิเสธแบบที่เขาบอกบอกไม่ได้ฟันไม่ได้ฟัน
ตำรวจเชื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ตำรวจไม่เชื่อนะฮะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเอาไว้ก่อนนะครับ
หลังจากนี้จะสอบสวนพยานรอบข้างนะครับพยานแวดล้อม
แล้วก็ตรวจพิสูจน์มีดของกลางแล้วก็รอผลการรักษาจากแพทย์ก่อนว่า
คุณชินกรเขาอาการหนักขนาดไหน

ใช่คือถ้ากฎหมายบอกสาหัสปั๊บนะ

ก็คือรักษาเกินยี่สิบเอ็ดวันเข้าข่ายแล้ว
คันนี้พยายามฆ่าล่ะ
แต่น่าจะหาหลักฐานไม่ยากแล้วนะ

รอยนิ้วมงนิ้วมือใช่ไหมคะก็น่าจะปรากฏอยู่ค่ะ